ตลอดตลาด
จ้ามาจ้าตลอดตลาดวันนี้มาแล้วนะคะ
เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยค่ะ

วันนี้หมูเนื้อแดงนะคะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

กาดขาวค่ะสิบสามบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักชีไทยขึ้นมาแล้วเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงก็ปรับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ช่วงนี้ผักชีไทยกับพริกจินดาแดงยังมีราคาปรับขึ้นอยู่บ้างเนาะ